จนถึงวันนี้ค่ะ ทางคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ติดต่อไม่ขอโทษไม่รับผิดชอบอะไร
แต่ทำไมคดีมันช้าคนเจ็บเขาบอกแบบนี้
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปห้าคน
ส่วนอีกสามคนที่อยู่ในคลิปภาพเนี่ย

ทีนี้ค่ะทางคนเจ็บบอกว่า
ก็พยายามไปหาข้อมูลด้วยตัวเองนะว่า

ก่อนหน้านี้มีการนัดคุยกันที่โรงพัก
แต่ว่าทางฝ่ายคนเจ็บบอกว่าไม่ยอมความแน่นอน
เรื่องนี้ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้ถึงที่สุด
แต่ณเวลานี้จนถึงเวลานี้คือเหตุการณ์ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปห้าปากจะส่งฟ้องศาลสิบห้ามีนาคม
แต่คนเจ็บบอกว่ามันช้าเกินไปไหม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
ก็เลยจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บค่ะ
นายกันตินัทธพฤษอายุยี่สิบสองปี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
ตำรวจสอบปากคำคนก่อเหตุไปห้าคน
แต่คนที่ก่อเหตุจริงตามคลิปภาพเนี่ยมันแปดคน
ทีนี้ค่ะอีกสามคนที่เหลือเนี่ยทำไมสอบปากคำไม่ได้

เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันหมดแล้วเป็นนักกีฬาด้วย
ทำไมตำรวจสอบปากคำไปแค่ห้าคน
ตำรวจเคยนัดไกลเกลี่ยแล้วรอบนึงนะคะ
แต่คนก่อเหตุไม่สำนึกไม่ขอโทษอะไรเลย
ทางครอบครัวของคนเจ็บเขาก็เรียกค่าเสียหายไป
แต่คนก่อเหตุบอกว่าไปว่ากันชั้นศาลไม่ยอมจ่ายไม่ยอมรับผิดชอบ

เกือบกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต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

ทั้งทั้งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามคลิปภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
คนเจ็บบอกว่ามันก็ชัดนะ
เห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเจนทุกคนเลยอะค่ะ
ผมไม่รู้จักคนที่เหลือแต่ว่าผมรู้จักแค่คนที่ต่อยผมคนแรกแค่คนเดียว
เคยมีปัญหากับเพื่อนของเขาแต่ว่าเรื่องมันจบไปแล้วครับ
แต่เหมือนว่าคนนี้เขาไม่ยอมจบกับผมอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันช้ามากเพราะว่าคือหนึ่งก็คือเรามีหลักฐานที่เห็นหน้าชัดหมดทุกคน
สองเราเราเจอกับห้าคนที่ที่มารุมทำร้ายเราแล้ว
เพราะว่าตำรวจได้นัดได้นัดมาไก่เกลี่ยรอบแรกแล้วแต่ว่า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
ผมเนี่ยต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองเกือบสองแสน

ยังเจออยู่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้ก็แล้วกันนะครับ